สลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิกันก่อนนะคะ
ตำรวจโรงพักภูเขียวค่ะก่อเหตุสลดนะคะ
ใช้ปืนสองกระบอกกระบอกแรกเป็นปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตร
กระบอกที่สองเป็นปืนลูกซองนะคะ
ใช้ปืนสองกระบอกไปจ่อยิงเพื่อนตำรวจด้วยกัน
แล้วไปยิงภรรยาของเพื่อนตำรวจนะคะ
จนกระทั่งทั้งสองคนเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วก็ไปแอบอยู่ภายในบ้านพักของตำรวจนั่นแหละค่ะ
ไปแอบแล้วตำรวจเองก็ต้องใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมนานหลายชั่วโมงเลยนะคะ
ถึงจะยอมมอบตัวคาดว่าสาเหตุเบื้องต้นน่าจะมาจากเรื่องของความเครียดส่วนตัวนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักของสถานีตำรวจภูทรภูเขียวจังหวัดชายภูมิค่ะ
เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งบอกว่าผู้ก่อเหตุก็คือ
ดาบตำรวจชีวานนท์นาผาผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสภ.ภูเขียว
ใช้ปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร ยิงที่ดาบตำรวจทองปลิวราชประสงค์เพื่อนตำรวจด้วยกันนี่แหละค่ะ
รวมถึงใช้ปืนกระบอกเดียวกันไปยิงภรรยาของดาบตำรวจทองปลิว

หลังจากนั้นไปหยิบปืนลูกซองยาวมาอีกหนึ่งกระบอก
เจาะยิงที่ศีรษะทั้งคู่ซ้ำอีกคนละนัด
จนกระทั่งทั้งสองคนเสียชีวิตคาที่เลยที่บ้านพักนะ
หลังจากนั้นค่ะพันธุ์ตำรวจเอกธนวัฒน์พระคธนิตศักดิ์รอง
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิ
ก็เดินทางมาพร้อมกับพันธุ์ตำรวจเอกเวชบุตรชมบุญ
ผู้กำกับสพภูเขียวไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบว่าดาบตำรวจชีวานนท์ไปหนีนะหนีไปอยู่ในห้องพัก
ก็เลยพยายามค่ะช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อม
แต่ว่าสุดท้ายดาบตำรวจชีวานนท์คือก็ไม่ยอมออกมา
สภาพเนี่ยเมาเหล้าเมาอย่างหนักเลยนะคะเมาจนไม่ได้สติ
แล้วก็ขังตัวเองอยู่ในห้องพักต้องรอสักพักค่ะ
คือสักพักเนี่ยคือสักพักใหญ่เลยนะรอให้อาการสงบลงซะก่อนค่ะ
ใช้เวลาเกือบเจ็ดชั่วโมงค่ะ
ในที่สุดสามารถเข้าประชิดตัวแล้วก็จับกลุ่มดาบตำรวจคนก่อเหตุได้ในที่สุดนะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าดาบตำรวจชีวานนท์คนก่อเหตุ
มีปัญหาครอบครัวจนต้องแยกทางกับเมียไปแล้วก่อนหน้านี้
และก่อนเกิดเหตุได้กินเหล้ากินไปเยอะกินจนเมาค่ะ
แล้วก็มีการส่งเสียงเอะอะดังโวยวาย
จนกระทั่งมีปากเสียงทะเลาะกับดาบตำรวจทองปลิว
โดยดาบตำรวจชีวานนท์เนี่ยเมาเหล้าจนขาดสตินะคะ
พอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บพอขาดสติไม่มีสติ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือความโมโหบันดาลโทษะค่ะ
ใช้ปืนยิงดับตำรวจทองปลิวและภรรยา

เบื้องต้นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมินะคะ
ตอนนี้มีคำสั่งให้ดาบตำรวจชีวานนท์คนก่อเหตุ

พร้อมกับตั้งข้อหาสามข้อหาหนักคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ